อีกแป๊บเดียวก็จะวันวาเลนไทน์แล้วคุณผู้ชมค่ะ
คู่นี้เลยโดนโฟกัสนะคะว่าวันวาเลนไทน์เนี่ย

เดี๋ยวไปถามคุณคิมเบอร์รี่กันรวมไปถึงค่ะ
เนี่ยค่ะเจ้าตัวบอกว่าพากันไปไหว้พระขอพรค่ะ

ยังไม่มี plan เลยก็อาจจะแบบทานข้าวปกติค่ะ แต่ไม่ติดงานใช่ไหมคะ
ไม่แล้วล่ะไม่แล้วล่ะ

คิวค่ะ แต่แฟนๆรอรอชมกัน

อ๋อที่จะเออเป็นงานวิ่งของช่อง
ใช่ค่ะแล้วตอนเช้าก็เลยพี่ก้องจัดให้

แต่ว่าพระอาจารย์ตอนที่มาทำบุญบ้านคิมนะคะ
บอกว่าโชคดี
นะคะปีชงยังไงก็รอดอยู่แล้วล่ะ

ไม่แน่นะปีชงอาจจะได้แต่งปีนี้เลยก็ได้
จะชงก็ชงไปคู่นี้เขาชงกันแบบลาดนมข้นกันเลย